นอกจากจะไปสวดมนต์ข้ามปีเจริญจิตตภาวนาตามวัดวาต่างๆแล้วนะครับ
กระทรวงวัฒนธรรมเขาต่อเนื่องเลยกลางวันก็ไปไหว้พระกันได้
ต้อนรับปีใหม่นำสิ่งดีเข้าสู่ชีวิตนะครับ
ณขณะนี้มีอีกหนึ่งกิจกรรมคือไหว้พระสิบวัด สืบสิริสวัสดิ์สิบราชการ
ที่สำคัญคือจะมีรถขสมกในกรุงเทพมหานครจัดบริการให้รับส่งฟรีครับ
คุณผู้ชมครับนายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมบอกว่า
วันพรุ่งนี้จะมีพิธีเปิดและก็ปล่อยขบวนรถไหว้พระสิบวัดสืบสิริสวัสดิ์สิบราชการ
เป็นของขวัญปีใหม่ที่จะคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
โดยจะมีพิธีเปิดที่บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
แล้วก็จะมีการจัดบริการรถฟรีเพื่อให้ประชาชนนั้นเดินทาง
แล้วก็ไปในเส้นทางต่างโดยเฉพาะเป็นการท่องเที่ยวสายบุญ
ในช่วงปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้ ข้ามไปปีหน้าจนถึง สอง มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงประมาณสักสี่โมงครึ่งช่วงเย็น
วัดแห่งนี้ไปดูกันครับคุณผู้ชมเป็นวัดอะไรบ้าง
ทั้งสิบวัดจะเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี
ก็ไล่มาตั้งแต่วัดที่สืบเนื่องกันเกี่ยวข้องกันกับรัชกาลที่หนึ่งนะครับ
นั่นคือวัดพระเชตุพนวิมลมังคาราราม หรือว่าวัดโพนะครับ
อยู่ใกล้กันกับพระบรมมหาราชวังนั่นเอง
ถัดมาครับเป็นวัดประจำรัชกาลที่สองอยู่ตรงข้ามฝั่งกับพระบรมมหาราชวังเยื้องๆกัน
นั่นคือวัดอรุณราชวรารามหรือวัดแจ้ง ในขณะที่วัดประจำรัชกาลที่สามครับ
วัดราชโอรสารามนะครับ และวัดต่อมาครับคุณผู้ชม เป็นวัดประจำรัชกาลที่สี่
วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม นี่คือวัดประจำรัชกาลที่สี่นะครับ
ส่วนวัดประจำรัชกาลที่ห้าครับก็อยู่บริเวณแถวแถวลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ
นั่นก็คือวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดแห่งนี้แต่ละปีในช่วงปีใหม่
ก็จะมีกิจกรรมทำบุญด้วย แล้วก็จะมีประเพณีคล้ายๆกันกับภาคเหนือ ดังนั้นแล้วชาวเหนือ
จะไปที่วัดแห่งนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว ส่วนอีกหนึ่งวัดครับนั่นคือวัดประจำรัชกาลที่ หก
วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ วัดแห่งนี้ก็มีทั้งพระพุทธชินสีนะครับ
พระศรีศาสดาก็อยู่ภายในวัดแห่งนี้ด้วย มีวิหารเก๋ง มีพระบรมสารีริกธาตุนะครับ
วัดประจำรัชกาลที่ เจ็ด คือวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ถัดไปครับคุณผู้ชมแถวเสาชิงช้านะครับ
นั่นคือวัดประจำรัชกาลที่ แปด วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ
และวัดประจำรัชกาลที่เก้านะครับนั่นคือวัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารหรือวัดทุ่งสาธิตเป็นวัดที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รัชกาลที่สิบทรงรับวัดวชิรธรรมสาธิตวรวิหารไว้ในพระอุปถัมภ์เป็นอารามหลวงนะครับ
เมื่อครั้งที่ทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ นี่ก็คือทั้งสิบวัดสืบสิริสวัสดิ์สิบรัชกาลคราวนี้มาดูเรื่องรถรากันบ้างครับรถจะมาทุกๆสามสิบนาทีโดยจะ ขึ้นรถได้ที่วัดซึ่งเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิบแห่ง
นอกจากนี้นะครับทางกระทรวงก็ประสานกับหน่วยงานต่างๆจัดทำเป็นหนังสือไหว้พระสิบวัดสิบราชการและก็จัดทำแผ่นพับไหว้พระสิบวัดเพื่อจะแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ร่วมกิจกรรมด้วย
นอกจากนี้ครับคุณผู้ชมวัดทั้ง สิบ แห่งยังจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ตั้งแต่ประมาณ หนึ่ง ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนครึ่ง
เพื่อสืบสานสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับประชาชนแล้วก็ ทั้งคนไทยคนต่างประเทศ โดยกรมการศาสนาจัดทำบทสวดมนต์ฉบับพกพาด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะสวดมนต์ข้ามปี แต่อาจจะไม่สะดวกหรือว่ามีข้อจำกัดในการเดินทางไปยังวัด หรือสถานที่ที่จัดกิจกรรม
บ ตามมาด้วยบทสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย บทเจริญชัยมงคลคาถา หรือว่าบทชยันโต และอีกหนึ่งบทก็คือบทสวดชัยมงคลคาถา หรือบทพาหุงมหากานั่นเองครับ